คุณผู้ชมครับล่าสุดทางด้านของกระทรวงคมนาคมมีการลงพื้นที่ไปทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ

สำหรับการสัมมนาครั้งนี้นับเป็นการตอกย้ำการเดินหน้าโครงการรถไฟทางคู่ระหว่างรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลจีนนะครับ
เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการให้กับประชาชนในพื้นที่
ซึ่งกระทรวงคมนาคมตั้งเป้าว่าจะเร่งเจรจาจัดตั้งบริษัทร่วมทุนร่วมกับรัฐบาลจีนให้แล้วเสร็จภายในต้นเดือนหน้าครับ
การสัมมนาเพื่อสร้างการรับรู้ข้อมูลความเข้าใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของประชาชน
ต่อการพัฒนาโครงการรถไฟขนาดทางมาตรฐาน หนึ่งจุดสี่สามห้า เมตร ครั้งที่ สาม
มีผู้แทนภาครัฐเอกชนและประชาชนชาวขอนแก่นเข้าร่วมมากกว่า สี่ร้อย คนครับ
นายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่ารถไฟขนาด
รางมาตรฐานจะเป็นประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง
ช่วยร่นระยะเวลาในการเดินทางและการขนส่ง ซึ่งในอนาคตจะพัฒนาให้เป็นความเร็วสูง
ช่วยสนับสนุนความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศด้วยครับ
และในอนาคตหากโครงการรถไฟก่อสร้างแล้วเสร็จ
จังหวัดขอนแก่นจะเป็นศูนย์กลางด้านคมนาคมขนส่งทางรางที่สำคัญในระดับภูมิภาคอาเซียน
จะเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางรถไฟจุดพักและกระจายสินค้าไป
ยังจังหวัดใกล้เคียงของภาคอีสานและภาคตะวันออก
รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
คืบหน้าของโครงการนั้นเนี่ยก็อยู่ในระหว่างการประสานงานกับทางจีนในการประชุมในครั้งที่สิบนะครับ ซึ่งผมเรียนว่าในการประชุม
ก็ต้องมีการประชุมกันไปตลอดนะครับจนกว่าโครงการนั้นจะเสร็จ นะครับคงไม่ได้ว่าจะประชุมสิบครั้งเก้าครั้งแล้ว

แต่การประชุมการประสานงานต้องมีตลอดไป
มันจะเป็นร้อยครั้งสองร้อยครั้ง

สำหรับความคืบหน้าล่าสุดของโครงการรถไฟไทยจีน
ระหว่างรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลจีนนะครับยังยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการต่อไปและเตรียมประชุมหารือร่วมกับรัฐบาลจีนเป็นครั้งที่

เพื่อพิจารณาจัดตั้งบริษัทร่วมทุน

โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาปรับลดทาง

ในช่วงการก่อสร้างช่วงที่สี่
คือเส้นนครราชศรีมาหนองคาย
ระยะทาง สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร
และจะชะลอการก่อสร้างทางช่วงที่สอง
คือเส้นทางแก่งคอยมาบตะพุธ
ระยะทาง สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร
ให้ออกไปอยู่ในการลงทุนระยะที่สอง
เพราะการศึกษาพบว่า ยังไม่มีความ คุ้มค่า โดยการ ความเจริญสู่ ท้องถิ่น

ออกเป็นสองเส้นทางที่เหลือครับ
ระบุว่าแม้การก่อสร้าง
บางช่วงจะเป็นทางเดียวแต่ในอนาคตสามารถสร้างเพิ่มเป็นทางคู่ได้นะครับ
หากมี ผู้โดยสาร เพิ่มขึ้น และยัง ยืนยันว่า จะเป็น ทางเดียวก็ไม่ ส่งผลต่อการให้ บริการขยายตลาดสินค้า เชื่อมโยงไทย จีนอาเซียน
พร้อมยืนยันว่าการตอกเสาเข็มนั้นยังคงเป็นกำหนดการเดิม
คือเดือนพฤษภาคมปีนี้ครับ
ยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปมูลค่าของโครงการและยังต้องศึกษาต่อไปครับ
แต่ยืนยันว่าจะไม่เกินกรอบวงเงินที่ยอมรับได้แน่นอนและจะเน้นการใช้วัสดุภายในประเทศ
ซึ่งการปรับแผนก่อสร้างจะทำให้กรอบวงเงินที่จะใช้ในการก่อสร้างลดลงไปประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทครับ หลัง
จากนี้กระทรวงคมนาคมจะเดินหน้ารับฟังความคิดเห็น
ของประชาชนในพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่
ระหว่างรัฐบาลไทยและก็รัฐบาลจีนนะครับ
สระบุรีและก็จังหวัดระยองในต้นเดือนมีนาคมนี้ครับ

รายงานจากโรงแรมเซ็นทาราแอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์จังหวัดขอนแก่นครับ